ไม่พอค่ะกู้ภัยเสียหลักล้มลงตกข้างทางไปแล้ว
กลายเป็นว่ากระบะคันนั้นน่ะขับหนีไปเลย
แต่ด้วยความที่กู้ภัยเขาก็มากันหลายคนนะ
ก็บุกไปบ้านของคนขับรถกระบะคันนี้
ไปเจอทั้งเจ้าตัวไปเจอทั้งแม่ไปเจอทั้งพี่ชาย
ซึ่งในขณะเดียวกันแม่ออกมาบอกเลยว่า
ลูกฉันไม่ได้หนีลูกฉันไม่ได้ฆ่าใครตาย
เอ้าเป็นเรื่องล่ะค่ะทีนี้
ออนไลน์ก็เลยแชร์คลิปนี้กันค่ะ
กู้ภัยจำนวนนึงบุกไปที่บ้านของผู้ชายคนหนึ่ง
หลังจากที่เขาไปขับรถเฉียวชนแล้วก็หนีไปนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันอยู่ที่ถนนสุขุมวิทย์ช่วงยูเทิร์น

เจอทั้งคู่กรณีแล้วก็แม่แล้วก็พี่ชายของคู่กรณี

คนเป็นแม่เนาะก็ต้องปกป้องลูกไว้ก่อนแหละคุณ
นึกออกไหมแม่ก็ออกมาบอกว่า

ถ้าหนีลูกแม่จะกลับมาบ้านทำไม

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไป
ที่บ้านของกู้ภัยที่บาดเจ็บ
คือนายวันนวัฒน์วัฒนาชัยพรฤดีอายุสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัตน์นะคะ

เนี่ยเขาบอกว่าเขาขี่มาอยู่ดีนะ
แล้วก็มีรถกระบะพุ่งชนท้ายรถเขาอย่างแรง
วูบไปเลยคุณวูบไปพักหนึ่งเลย
แต่เคราะห์ดีนะคะใส่หมวกกันน็อกก็เลยไม่เป็นอะไร
ก็บาดเจ็บที่มือแล้วก็แขนขวาอย่างที่เห็นแผลเนี่ยแหละค่ะ
ปรากฏว่าก็เห็นพี่กู้ภัยที่เห็นเหตุการณ์อยู่ด้วยกัน

ก็ตามตามกันไปจนถึงบ้านของคู่กรณี
แล้วก็มีการวอลเรียกกู้ภัยคนอื่นมาไง
แล้วก็เลยไปเจอกันอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ
คือไอ้ตามตอนแรกเขามีพี่คนที่ขับเขาไม่อยู่
แล้วมีพวกแม่แล้วก็พี่ชายมั้งครับ เขาลงมา
แล้วอยู่ดีพี่คนนั้นเขาขี่รถมอไซค์เข้ามา
เขายอมคือว่ามีพี่ในบ้านของเขาอะครับ
เขาบอกว่าให้ยอมไปเถอะได้เรื่องจบครับ
แล้วหลักฐานนี้เราเห็นรถไหมรถกระบะที่รอยชนไหม
เห็นครับคือว่าเมาแล้วอยากขับเลยครับมันอันตรายกับคนอื่นด้วยครับ
คือถ้า ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็คือว่ามันก็เจ็บหนักกว่าเดิมแล้วคืออาจจะเสียชีวิตได้ครับ
เนี่ยก็คือถ้าเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมีสิทธิ์ถึงชีวิตเหมือนกันนะคะ
ตอนแรกทั้งแม่ทั้งพี่ชายก็ปกป้องเต็มที่เลย
แต่พอเห็นรอยที่รถกระบะว่ามันมีรอยบุบรอยเฉียวชนเนี่ยก็เริ่มยอมรับ
แล้วเนี่ยคุณดู สองร้อยแปดสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณเห็นไหม

โอ้โหไม่เมาแล้วเหลืออะไรคะสูงขนาดนี้กฎหมายให้เท่าไหร่คุณ
นี่คุณเกินมาสองร้อยสามสิบแปดนะคะ

ใช่พันธุ์ตำรวจเอกวัชรวิทย์นิธิวรรัตน์ผู้กำกับการสภ.เสม็ดบอกเลยนะคะว่าตั้งข้อหาแล้วเรียบร้อยจ้ะ
เป็นข้อหาขับรถขณะมืนเมาสุรานะคะ
แล้วก็ประเด็นเรื่องของการข้อหาขับรถชนผู้อื่นเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอสอบสวนผู้บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน